ผู้ชายสองคนอายุหกสิบเก้าปีเท่ากันค่ะ
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเรียนด้วยกันตั้งแต่มศสามเป็นเพื่อนกันมา

แกล้งเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือแกล้งมือยิงเนี่ยนะตั้งแต่สมัยเรียนมศสามด้วยกัน

ปรากฏว่ามาเจอกันอีกทีบอกว่าให้ขอโทษจะได้อโหสิกรรมจบกันไปซะ
ตั้งแต่ตอนนู้นขอโทษฉันทีได้ไหมเนี่ย
เออปรากฏว่าคนตายไม่ยอมขอโทษ

มือยิงเอาเลยโกรธบันดาลโทษะไปที่รถไปหยิบปืนมา
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ
บอกกับตำรวจบอกว่าผมบันดาลโทษะก็เลยลงมือก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
เป็นผู้ต้องหาไปก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมรุ่นก็คือนายสุทัศน์ โกสายมาศ
อายุหกสิบเก้าปีเช่นเดียวกันเพื่อนร่วมรุ่นมศสามรุ่นที่เก้า
โรงเรียนโพทองจินดามณีเหตุการณ์เนี่ยเกิดในงานเลี้ยงรุ่น
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดก็มอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
พร้อมกับอาวุธปืนของกลาง ทีนี้จากการสอบสวนมือยิงเนี่ย
บอกว่าปมเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้เนื่องจากว่าหลังจากที่กินเลี้ยงเสร็จ
ได้ขอให้ฝั่งผู้ตายเนี่ยที่เคยกันแกล้งตัวเองตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ย
มาขอโทษซะจะได้จบกันไปจะได้อโหสิกรรมกันไป
แต่ปรากฏว่าผู้ตายก็คือนายสุทัศน์เนี่ยไม่ยอมขอโทษ
แหมก็ไม่ยอมอะก็จะไม่ขอโทษอะ ปรากฏว่าสุดท้ายเกิดมีปากเสียงกันขึ้น
มือยิงค่ะก็คือนายธนพัฒน์ตัดสินใจไปหยิบอาวุธในกระเป๋าภายในรถเนี่ย
กลับมาที่โต๊ะแล้วมายิงใส่ผู้ตายหนึ่งนัด
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปหลบหนีไปได้สักพักรู้สึกสำนึกผิด
กะว่าจะมอบตัวกับตำรวจแต่มาทราบอีกทีก็คือนายสุทัศน์เนี่ย

คือไม่มีเจตนาที่ว่าเราจะต้องทำกันรุนแรงขนาดนั้น
สิ่งที่มัน พลาดพังไปเราก็ไม่รู้ว่ามัน
มันเกิดชุลมุนวุ่นวายบันดาลโทษะอะไรขึ้นมา

ความจริงก็อยากจะคุยแค่คุยกันแล้วก็ขอโทษกัน
แต่มัน ถ้าเกิดโต้เถียงกันแล้วมันก็เกิดบันดาลโทสะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอโทษในสิ่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไป
ผมได้ทำพิธีกันข้างบนนี้แล้วครั้งนะครับ
ก็ มีโอกาสก็ แต่ช่วงนี้ยังคงจะยังติดงานอยู่
อยู่ นะฮะ ครับ มีโอกาสทำบุญทำบุญหรือว่าโอกาสหน้าก็ก็ จะต้องไปขอเข้ามาอีกที
หลังจากนั้นตำรวจได้นำตัวนายธนพัฒน์มือยิง
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ

จุดทูปขอขมาผู้ตายแบบนี้นะคะ
ปากขอโทษขออโหสิกรรมกับสิ่งที่ทำลงไป
หลังจากนั้นญาติของนายธนพัฒน์
ก็นำหลักทรัพย์มาขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ซึ่งตำรวจเองก็อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว
ก่อนที่จะนัดมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปค่ะ